ไปดูวีรกรรมของสาวแสบคนหนึ่งนะฮะทำทีเป็นเอามือถือไปซ่อมที่ร้านร้านหนึ่ง
ตกกลางคืนย้อนกลับไปกลายเป็นโจรครับ
ไปขโมยรถจักรยานยนต์ของเจ้าของร้านออกไปครับ นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับพฤติกรรมของ
กไก่คควายเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งของพี่สาวหายไปย่านสันติธรรมของคืน
วันที่สิบสี่เมษายนตอนตีหนึ่งกว่าขนาดน้ำมันหมดยังหาซื้อมาเติม
แล้วก็ขับออกไปใครเจอแจ้งเบาะแสกันหน่อย ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่ร้าน
กิจรุ่งมือถือรุ่งกิจมือถือนะครับในซอยโสดศึกษาตำบลช้างเผือก
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับไปพบนางสาวอนิสาอิมราพันธ์นิมราพันธ์นะฮะ
ได้เล่าเหตุการณ์บอกว่าช่วงเย็นของสิบสี่เมษายนเนี่ย
หญิงสาวที่เห็นในคลิปเนี่ยนำโทรศัพท์ไปซ่อมที่ร้าน
แล้วก็ดันแอบหยิบกุญแจรถที่วางไว้บนตู้โชว์ไป พอรู้ตัวว่ากุญแจหายก็ยังไม่ได้คิดอะไร
เพราะรถมันน้ำมันหมดนะฮะแต่พอรุ่งเช้าอ้าวรถหาย
ก็เลยไปเปิดกล้องย้อนดูกล้องวงจรปิดตอนตีหนึ่งกว่า
มีผู้หญิงคนนั้นแหละที่จำได้เอามือถือไปซ่อมตอนกลางวันกลางคืนกลับมาครับ
กลายเป็นโจรคือตอนเอามือถือมาซ่อมเนี่ยแอบหยิบกุญแจไปแล้วก็สตาร์ทรถ
แต่เพราะว่าไม่ติดน้ำมันมันหมดก็เลยมีชายขี่รถนำน้ำมันมาส่งให้
หญิงคนนี้ก็เลยเติมแล้วก็ขับออกไปครับนางสาวอนิสายืนยันว่าคนร้ายเป็นลูกค้าที่มาซื้อมือถือหลายวันก่อนแล้วก็นำกลับมาซ่อมวันที่สิบสี่เมษายน
เหมือนมาดูลาดเหล่าก่อนที่จะก่อเหตุนะฮะสุดท้ายก็ขโมยรถไปแล้วก็ตอนนี้ตำรวจกำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ก็น่าจะตามจับไม่ยากแหละเพราะว่ามีข้อมูลในการเอามือถือมาซ่อมมาซื้อก่อนมาซ่อมสุดท้ายก็กลายมาเป็นโจรมาขโมยของเข้าไปนะครับ